ภาพลงยุคย้อนเวลาแห่งความคิดถึงกับภาพเก่าในวันวานของพิธีกรสุดเก่าจิโกลงยุคศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
และไปต่อกับภาพแห่งความหลังสุดเฮี้ยวของเจ้าพ่อแรปโยเมืองไทย โจอี้บอย
อิ่มเอมใจกันแน่นอนครับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปลงยุคกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการภาพลงยุคกับผมครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจิ๊กโก๋คนเดิมครับผมแม่ท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะครับมองไปตรงไหนก็เต็มไป
ด้วยบรรยากาศนะครับแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่กันนะครับ และยิ่งวันนี้ด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม วันคริสต์มาสพอดีเลยครับ ในฐานะนะครับที่ผมเป็นไกด์ของรายการภาพลงยุ้ง
ได้พาท่านผู้ชมนะครับตลอดหนึ่งปีนะฮะ
เดินทางนะครับไปตามหาความทรงจำกันในที่ต่างมาตลอดนะครับ
วันนี้ผมเองก็จะมีภาพนะครับเก่าๆ ของตัวเองนะครับมาฝากท่านผู้ชมด้วยเช่นกัน
ถือว่าเป็นแฟนที่ผมรักมากนะครับ
ผมจะนะฮะปกตินี่ถนัดแต่แกล้งคนอื่นนะครับ
วันนี้จะยอมนะครับลงทุนแกล้งตัวเอง
เอาภาพนะครับที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลยในชีวิต
หนึ่งเรื่องราวนะฮะที่สร้างรอยยิ้มเป็นภาพแรกจากแขกรับเชิญของเรานะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพตอนสมัยที่เขายังเป็นเด็กกันนะครับ
แม่บางคนเนี่ยเห็นภาพตอนตัวเองเป็นเด็กเนี่ย
ถึงกับสะพึงกลัวตัวเองไปเลยทีเดียว

ก็มีภาพตอนเด็กมาฝากท่านผู้ชมเช่นกันนะครับ

จะอึ้งกันแน่กับภาพนี้ครับ
นี่ครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง

อยู่ที่บ้านเนี่ยชื่อหน่อยครับ
น้องหน่อย มีน้องชายชื่อเน่งมีพี่น้องสองคน
มีพ่อคนหนึ่งมีแม่คนหนึ่ง

ภาพนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่าตัวเองไม่น่าจะเกินสามขวบนะครับ
กำลังสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี
จมูกโด่งนะครับแก้มยุ้ยตั้งแต่เด็ก
เสียอยู่นิดเดียวนะฮะหัวเบี้ยวไปหน่อย

ผมเจอแม่ทีไรเนี่ยจะถามทุกทีทำไมไม่ตั้งใจเลี้ยง
แม่เขาก็บอกว่าไม่รู้นี่หว่าว่าจะมาเป็นพระเอกนะ เพราะ
นั่นใครมีลูกมีหลานเนี่ยตั้งใจเลี้ยงหน่อยนะครับเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลูกหลานเราเนี่ยเกิดโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นพระเอกหรือนางเอกหรือเปล่านะฮะยังไงหัวสวยไว้ก่อนนะครับ นี่คือภาพแรกของผมครับ พอใช้ได้ฮะไม่ถึงกับกลัวตัวเองเท่าไหร่ครับ
น่ารักไหม ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะเวลาเราได้กลับไปนะฮะดูภาพเก่าๆของเราตอนเด็กนั่นเองนะฮะแล้ววัยเด็กนี่แหละครับ
มันก็ต้องมาคู่กับวีรกรรมสุดแสบครับผม
ถ้าถามถึงวิรกรรมสุดแสบของผมสมัยเด็กเนี่ย

ชอบพูดอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ
เห็นอะไรไม่ได้ป่ายปีนปีนป่ายหมดนะครับ

แข้งขานี่ถลอกปอกเปลือกไปหมดเลยนะครับ

ก็คือไต่ถังกายกรรมกวางเจา

ที่เป็นถังเหล็กประมาณ
ถังน้ำมันนะครับสองร้อยลิตร
ผ่าพอดีถังอันนั้นผ่าอยู่
มันก็จะมีรอยผ่าอยู่

เป็นแผลเป็นจนถึงทุกวันนี้ตรงไหล่เนี่ยนะครับ

เป็นลิงเลย ก็เลยจำได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม เป็นไงล่ะครับวีรกรรมของผมสุดแสบพอไหมครับ

จำได้ไหมครับว่าช่วงเวลาที่เราเป็นเด็กนะครับ

และเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดนะครับ

ล้วนแต่เป็นความทรงจำที่ไม่เคยลบเลือนหายไปไหนเลยจริงๆนะครับ

วันนั้นเคยผูกพันกันซะมากมาย พอวันที่ห่างเหินมันก็เริ่มห่างหาย
เพียงแค่เพราะเราไม่เจอกัน
ไม่เรียกร้องให้กลับมา
หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้น
เก็บเอาไว้ในส่วนลึก
ซ่อนอยู่อย่างนั้น
รู้ว่ามันไม่ไปไหน
แม้กระทั่งตอนนี้
เขายังอยู่ตรงนี้
ในภาพทรงจำสีจาง
เธอ เหมือนว่าจะเลือนหาย
คล้ายว่าจะเลือนลาง
บางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป
เจี๊ยบ เจี๊ยบหน้าเหมือนลิง เหรอ